คนดีนิสัยเลวเนี่ยมีเยอะมาก

ที่ชนบุรีค่ะมีหนุ่มเกาะสร้างชาวกัมพูชานะคะ

จะเอาเงินไปจ่ายค่าคลอดลูกให้โรงพยาบาล
เขาก็เลยเอ้าเหลือไปเห็นสาวธอมคนหนึ่ง
บอกขอโทษนะช่วยหน่อยได้ไหมกดเงินให้เขาที

เอาเงินเข้าไปหมื่นนึงคุณผู้ชม

กับนายสุขเหนื่อยพานอายุยี่สิบสามปีคนนี้
เป็นคนงานก่อสร้างชาวกัมพูชา

ใช่ก็ต้องไปแจ้งความที่สพศรีราชานะคะ

จะกดเงินสดสามหมื่นแต่กดไม่เป็น
เหลือไปเห็นสาวธอมรูปร่างผอมสูง
อายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปี
ขอให้ช่วยก็อาสา

กดรอบแรกหนึ่งหมื่นบาทออกมา
แล้วก็บอกเขาว่ามันกดไม่ออกอะ
อุบาย เออ ว่ามันกดไม่ออก มันกดไม่ออกพอกดออกมาอีกรอบนึงปุ๊บอะสองหมื่น ออกมาแล้วก็หยิบสองหมื่นนั้นนะส่งให้กับนาย ครับ
เดี๋ยวพี่รออีกแป๊บนึงนะแล้วค่อยกดอีกหนึ่งหมื่นที่เหลือสักสิบนาที

ถามนะอ้าวเงินน่ะเงิน
สาวธอมคนนี้บอกว่าเงินยังไม่ออกรอก่อน
สองหมื่นให้นายสุขเหนื่อยไปแล้วบอกเดี๋ยวอีกสิบนาทีพี่กดอีกหมื่นนึงนะ
แล้วสาวธอมคนนี้เดินหลบหนีไปเลยค่ะครับ

ที่เขาต้องรีบเอาเงินไปจ่ายค่าทำคลอดที่โรงพยาบาลก็เลย
เดี๋ยวเอาสองหมื่นไปจ่ายที่โรงพยาบาลก่อนก็แล้วกัน
พอจ่ายออกไปปุ๊บภรรยามาบอกว่า
เอาตายแล้วว่ะแต่เราได้มาแค่สองหมื่นเท่านั้นเอง
รู้เลยว่าโดนหลอกแน่เลยต้องรีบมาแจ้งความนี่แหละค่ะ
เบื้องต้นก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานแล้ว

คนที่มากดเงินในเวลานี้ช่วงนี้วันนี้ที่นี่

จากคนดีกลายเป็นคนร้ายไปซะงั้นนะฮะ